ว้าว
สวัสดีค่ะเกะกะกองถ่ายนะคะ
วันนี้เรามาบ้านดาราคนหนึ่ง
สวย เซ็กซี่ มีสไตล์

ฮัลโหล

เขาสวยเนาะฟิกาโลด้วยอะ

หน้าบ้าน มีพญานาคด้วย
เราไปคุยเรื่องทั้งแฟชั่นเรื่องสไตล์เรื่องพญานาค
ขอแซวหน่อยละกันพญานาคมายังไงคะ

ทำไมคุณรู้สึกคุณเปลี่ยนไปคุณเรียบร้อยจังเลยวันเนี้ย

เออ เออ เออ

ดูบ้านเขาสิสวยงามอลังการ แนวฝุดๆเลย
มาบ้านเจ้าแม่แฟชั่นทั้งทีนะคะ เดี๋ยวดูชุดต่อไป
โอ้ยบ้านเขาสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ

ไม่แพง เพราะว่าถ้าถามราคาจิ๊บจิ๊บก็บอกว่ามีตั้งแต่หลักหลัก
หลักร้อยหลักสิบดีกว่าใช้คำว่าหลักสิบ
แล้วลุคนี้ลุคนี้เคยแบบใส่ออกงานอะไรอย่างนี้บ้างยัง
ยังยังลุคนี้ยังไม่ได้ใส่ไปไหนเลย
วันนี้มาในชุดพามพามพาม
นิดนึง

ไงมันต้องมี prop ไง มันจะใส่ธรรมดาไม่ได้ไง
เออ
เลิศ

ออกกำลังกายออกกำลังกายออกกำลังกาย
มาดูกันนะคะว่าแฟชั่นนิสต้าเนี่ย
เขามีลีลาการโพสต์ท่ายังไง